มาฟังการวิเคราะห์กันต่อทั้งเรื่องของสภาวะทางเศรษฐกิจ
เรื่องของการลงทุนต่างครับ
วันนี้ครับพบกับคุณสินทนันบุญยอดนะครับเป็นผู้อำนวยการอาวุโส
แล้วก็คุณธนรัฐอิสรกุลครับเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยหลักทรัพย์

ก็สถานการณ์บ้านเราตอนนี้โอ้โหดูอึมครึมใช่ไหมพี่

เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นก็เลยส่งผลออกมาในรูปแบบค่อนข้างน่ากลัวทีเดียวนะครับ
เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นผันผวนค่อนข้างเยอะนะครับ
อยู่ในแดนลบตลอดเวลานะครับในช่วงบ่ายนะครับ
เมื่อวานนี้มีลบต่ำสุดนะลบไปสิบกว่าจุด

แต่ตอนท้ายตลาดก็ปิดขึ้นมาอยู่เหนือได้นิดหน่อย

ก็ลบไปที่ สี่จุดเก้าแปด จุดนะครับ
ปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหกจุดศูนย์แปด จุด

ร้อยห้าสิบแปด ล้าน โอ้ นักลงทุนต่างชาตินะโอ้ ครับ
ขายเยอะมากนะครับ ผสมกับทางนักลงทุนสถาบันนะครับ ขายไปอีก สามพันห้าร้อยยี่สิบหก ล้าน อ๋อครับ
สองเจ้านี้ขายหนักจริงๆเมื่อวานนะครับ
คนที่ซื้อสุทธิเป็นนักทุนรายย่อยนะครับซื้อไป แปดพันสามร้อยสามสิบ กว่าล้านนะครับ ครับ
เพราะว่าช่วงนี้ใครติดตามข่าวช่วงเมื่อกี้นะ ครับ
คือเขาค่อนข้างกังวลบ้านเรานะครับว่าจะเกิดเหตุการณ์การเมืองอีกหรือเปล่า

ก็ส่งผลให้ตลาดหุ้นเนี่ยสะท้อนออกมาในเรื่องลักษณะของการผันผวนใช่ไหม

ให้พี่เอกเห็นภาพหน่อยครับว่าตลาดหุ้นตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือนี่เราเข้าสู่เดือนสิงหาคมแล้วนะฮะครับผม
ก็ผลตอบแทนของตลาดในเดือนที่แล้วแล้วกันนะครับมาสรุป
ถือว่าปรับตัวลงครับแต่ว่าปรับตัวลงไม่มากนะครับ

ครับผมนะครับก็ทำให้ดัชนีในช่วงเดือนนี้

แล้วก็ทำให้ในแง่ของหุ้นธนาคารเนี่ยมีการปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงเลย
ไล่ลงกันหมดนะครับแต่กลับไปดูต่างประเทศนิดนึงนะครับ
ก็เมื่อวานนี้โอ้ต่างประเทศนี่ค่อนข้างดูดีกันเกือบหมดนะ นะครับอยู่ในบวกเล็ก ๆ น้อยๆ แต่ก็ค่อนข้างโอเคนะครับใช่ ครับ
ก็ทางดาวโจนส์นี้ก็บวกไปนิดหน่อยนะครับ ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับ
แต่ตัวเลขที่น่าติดตามก็คือตอนนี้รู้สึกว่าโอ้โหทองคำนี่ขึ้นได้ดี ใช่
ทองคำเนี่ยรอบนี้นี่ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ แต่เมื่อเช้าลองเช็คดูเนี่ยอาจจะมีการพักตัวนะครับ
เวลาค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมีการอ่อนค่าเนี่ยมักจะเป็นปัจจัยหนุนให้ราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวขึ้น
ใช่แล้วก็สอดคล้องกับว่าตัวอัตราดอกเบี้ยที่มองว่ายังไม่ขึ้น แน่ๆนะครับ ใช่ ใช่ครับ
ทำให้ทองคำเนี่ยปรับตัวได้ดีทีเดียวนะครับแถมเสริมเข้าไปอีกโอ้โหสงครามไง อ่าที่ อ่า

เหนือกับทาง อเมริกานะที่ตอนนี้ฮึ่มๆกันอยู่ นะครับอ่าครับใช่ครับ
ก็ส่งผลให้ราคาทองคำนี่ปรับตัวได้เร็วมาก

เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งของการเกรงกำไรเนี่ยผมเชื่อว่าทองคำเป็นตัวหนึ่งแหละ

ราคาน้ำมันเนี่ยถือว่าขึ้นมายืนเหนือระดับ ห้าสิบ เหรียญต่อบาร์เรลแล้วนะฮะ
ปัจจัยสำคัญก็คือในเรื่องของทางอเมริกา
เขาเรียกว่าอาจจะมีคำขู่
นะครับว่าอาจจะมีการเขาเรียกว่าคว่ำบาตรนะครับอุตสาหกรรมของทางฝั่งประเทศเวเนซุเอลา
ทำให้ราคาน้ำมันนี้ตอนนี้รู้สึกว่าจะบวกอยู่ประมาณเกิน ห้าสิบ เหรียญแล้วใช่ไหม

แต่ก็ไม่ส่งผลดีกับบ้านเราเท่าไหร่

วันนี้โดยภาพรวมๆทั่วโลกเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างมีปัจจัยติดตามอยู่ไม่กี่เรื่อง

เพราะฉะนั้นต้องติดตามตัวเลขอีกตัวหนึ่งนะครับ
วันนี้พี่เอกเอาอะไรมาฝากท่านผู้ชมบ้างครับ

หรือเขาเรียกว่าการจ่ายปันผลระหว่างกาลนะครับ
มีสไลด์ทำมาฝากท่านผู้ชมครับ นะครับบอกท่านผู้ชมก่อนว่าในตลาดนะครับ
มีผลตอบแทนอยู่แค่สองอย่างนะครับในตลาดหุ้นนะครับอันดับที่หนึ่งคือปันผล
เพราะฉะนั้นบริษัทที่ทำกำไรได้เขาจะแบ่งส่วนของกำไรเนี่ย
มาปันผลนะครับซึ่งจะมีปันผลเขาเรียกว่าปันผลประจำปีใช่ไหมพี่
ใช่ครับ แล้วก็ปันผลระหว่างกาลนะครับก็ง่ายๆเป็นผลตอบแทนของการ
ไปถือหุ้นของเขานั่นแหละ นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือการเก็งกำไรในส่วนต่างของราคา ถูกต้อง
ก็จะได้ส่วนต่าง เวลาหุ้นขึ้นก็เราสามารถขายแล้วก็ได้กำไร ก็จะได้ส่วนต่าง
ใช่นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเชื่อว่าบริษัทนี้ดีแน่นอนเนี่ย ครับ
อาจจะได้ทั้งสองอย่างเลยก็ได้ นะครับ ถูกต้อง สองเด้งเลยนะ
นำสไลด์มาฝากท่านผู้ชม ช่วงการประกาศ ครับผมมีตัวไหนบ้างครับพี่เอก
มาด้วยนะครับซึ่งหลายบริษัทเนี่ยมีการจ่ายปันผลออกมาเนี่ย
ค่อนข้างดีทีเดียว เรามาดูสไลด์กันนะครับ

เราเห็นได้ว่าทางฝั่ง ซ้ายมือหรือขวามือท่านผู้ชม
ก็จะเห็นในเรื่องของตัวการจ่ายปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่แปด ศูนย์จุดสี่เก้า บาท นะครับครับผม
แต่ว่าถ้าดูในรูปของตัวการจ่ายตัวยิวเนี่ย
ถือว่าสูงทีเดียวอยู่ที่ประมาณ
จุดสามเปอร์เซ็นต์ ให้เยอะครับ โอ้ให้เยอะด้วยนะ

ก็อินเทอร์เน็ตที่เป็นสายเขาเรียกว่าสายไฟเบอร์นี่แหละนะครับ

แถมปันผลตัวนี้ไม่เสียภาษีด้วย

ในเชิงพื้นฐานเนี่ยนะครับทางฝ่ายวิจัยเนี่ยเรามองยังไง

แล้วก็ให้ราคาเป้าหมายเนี่ย ฝั่ง สิบสาม บาทสิบสามบาท

มีหลายตัวฮะไล่เรียงลงมาเนี่ยจะมี สอง สไลด์ด้วยกัน
เพราะฉะนั้นเลือกดูได้เลยนะครับว่าตัวไหนน่าสนใจให้ปันผลดีหน่อย

ระหว่าง ที่ตลาดหุ้นผันผวนก็รอรับปันผลไปใช่ครับ

นะครับ มาดูสไลด์ที่สองครับผม

มีอะไรอีกโอ้โหพี่มีหลายตัวเลยนะ

หลายตัวนี้ให้ปันผลเกิน หนึ่งจุดห้า ทั้งนั้นเลยนะ

เพราะฉะนั้นก็ไปเลือกดูแล้วกัน

ดูสุดท้ายภาพตลาดพี่เอกให้วิวนิดนึงแล้วกัน
เพราะตอนนี้นี่รู้สึกว่าถ้าเกิดใครเกรงกำไรตอนนี้จะอึดอัด

ถ้าเกิดเลือกปันผลแล้วมาดูภาพตลาดหน่อย

นะครับก็ถือว่าผมขอสรุปภาพรายเดือนนะครับ
ซึ่งชาร์ตที่ทำมาฝากท่านผู้ชมเนี่ยจะเป็นภาพรายเดือนเลยนะครับ
คือดัชนีเนี่ยปิดรายเดือนเป็นยังไงบ้างแล้วก็
นวโน้มเนี่ยในเดือนสิงหาคมจะเป็นยังไงเนี่ย

ถือว่ารอบนี้ไม่ผ่านฮะตรงระดับ
แถวกรอบด้านบนหรือแนวต้านที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ จุด
อ๋อเป็นจุดที่มีนัยสำคัญของตลาด

ใช่ ไม่ ผ่านเลย ครับนะชน ลงตลอดเวลานะครับ

มันมีปัจจัยเสี่ยงเนี่ยเข้ามากระทบเนี่ยพอสมควรเลย

ตลาดอาจเห็นภาพของการเขาเรียกว่าซึมลงก็ได้

ก็แนวรับอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ จุด

นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีหุ้นอยู่ตอนนี้ก็อาจจะต้องเฝ้าระวังไว้นิดหนึ่งนะครับ
ว่าตลาดอาจจะกลับลงไปเทสได้ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ จุด
นะครับถ้าเกิดถึงจุดนั้นก็อย่างน้อยนะ

ใช่ ครับ นะครับ เป็นไงครบถ้วนไหมครับพี่เอก

นะครับ ขอส่งคืนให้คุณก๊อฟที่ห้องส่งเลยครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับสำหรับการวิเคราะห์ในช่วงเช้านี้ครับ